ไปดูเรื่องราวของการทำงานเป็นทีมกันบ้าง
คุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยทำงานเป็นทีมแหละ

ในดวงใจทำงานอะไรก็เข้าขาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี

ไวปรุดปรัดสำเร็จแบบนี้แหละค่ะ
เร็ว
โอ้โหเป็นไง
เหมือนเป็นการแข่งขันอะไรสักอย่าง
เขาทำงานแข่งกับเวลา โอ้ยคนข้างหลังโอ๊ยหน้า
ก็คงจะบอกว่าโอ๊ยจะรีบไปไหนถ้ารีบเนี่ย
ทำไมไม่มาขนตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวานไม่ว่างต้องมาวันนี้
จะรีบกว่าเพื่อนนะอยู่ข้างหน้านี่โกยเอาโกยเอามือที
มือขวาทีมือซ้ายทีข้างหลังเนี่ยเอาแล้วแต่จะเอาตัวรอดให้ได้
คนกลางนี่เหมือนเป็นมือเซ็ตวอเล็กบอลไวมาก ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บเลยอะ
แต่ก็มีพลาดบ้างบางจังหวะเพราะว่าช่วงเวลามันไวเกิดขึ้นไวจริง
พี่เขาโยนฟางได้ไวมาก ถ้าหากว่าเป็นโยนอย่างอื่น ยังดีนะแค่โยนฟาง
โยนทุเรียนอะ โอ้ ตัวใครตัวเขาแล้วนะคะคุณ
เอาอย่างนี้ละกันก็ให้เป็นจังหวะตกลงก็ให้นับคนให้พร้อม
กี่คนจังหวะไหนไปไหนส่งให้พร้อมกันนะคะ คนหน้าจังหวะสามชาติคนข้างหลังจังหวะลีลาศขึ้นมาทำไง
ไม่ได้คุณก็นัดกันดีแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันเกิดอันตรงอันตรายอะไรแบบนี้นะ